คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้วันลอยกระทงโอ้โห

แต่ที่สะดุดตาที่สุดคนนี้เลยเบลล่ารานี
หัวก็ใหญ่อลังการขนาดนี้แล้วนะคะ

จริงคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมเครื่องประดับทองสุดอลังการ
มูลค่าเนี่ยยี่สิบล้านบาท
เจอสาวเบลล่าทั้งทีค่ะก็เลยถามถึงกระแสละครที่โคจรมาประกบคู่กับหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ
โดยหลายคนมองว่าเป็นการกู้เรตติ้งให้ช่องอีกครั้ง
ซึ่งตัวเบลล่าเองก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะก็รู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อยเหมือนกันค่ะ
ส่วนประเด็นผู้กำกับคู่บุญพี่ใหม่พวัฒน์ถอนตัวจากละครพรมลิขิต
ละครภาคต่อจากบุภเพสันนิวาสเจ้าตัวก็เพิ่งทราบเรื่องค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าจะกระทบกับละครนะคะ
เรื่องนี้ขอปล่อยให้ผู้ใหญ่นั้นเขาเป็นคนจัดการแล้วกันค่ะ
ก็ดีเกินค่าจริงขอบคุณแฟนทุกคนนะคะ
คิดว่าน่าจะสมการรอคอยทุกคนค่ะ
ก็ไม่คาดหวังอะไรหรอกค่ะเอาแค่คนดูชอบก็ดีใจมากแล้วค่ะ
คือเบลก็ค่อนข้างจะรู้พร้อมกับทุกคนนะคะ
ก็ตกใจนิดนึงค่ะแต่ว่าเบลก็เชื่อว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาก็คงจะหาทางออกที่ดีที่สุดแหละ
เราก็ทำหน้าที่นักแสดงของเราต่อไป

ส่วนช่วงเว้นว่างจากงานละครค่ะเจ้าตัวแหมเทเวลาไปเติมหวานกับหวานใจรุ่นพี่คุณเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
หลายทริปต่อเนื่องกันเลยทีเดียวมีภาพให้มากันภาพให้ชมกัน
ดำน้ำก็ไปปีนเขาก็ไปคุณผู้ชม
พักหลังเนี่ยทั้งคู่ชอบการดำน้ำสุดเลยนะ
ส่วนทริปนี้ค่ะที่ไปเที่ยวจนได้แผล
พี่เวียเขาดูแลดีหรือเปล่าไหนไปฟังกันค่ะ
เป็นความตั้งใจของเบลอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็มาบวกกับพี่เขาว่างก็เลยไปด้วยกันค่ะ
คือพี่เขาค่อนข้างจะมีทักษะเนาะแล้วพี่เขาก็เรียนก่อนเบลด้วยนะ
คือความจริงแล้วเบลเป็นคนชวนแต่ว่าพี่เขามีโอกาสได้ไปก่อนค่ะ
โชว์ความนิ่งเขาจะแบบอยู่นิ่ง
เขาถือกล้องถ่ายอะไรอย่างนี้ได้

แกว่งแขนไปแล้วมันปากแบบชนหนาม
ต้นอะไรเบลไม่แน่ใจอะค่ะแต่ว่ามันอยู่ใกล้ตรงแบบเส้นเลือดใหญ่อะแล้วเลือดก็
เรื่องนี้รับรองดูแลดีไม่มีพร่องแน่นอนนะคะ
เออเนี่ยเขาก็ต้องดูแลประคบประงมอย่างดีเดี๋ยว
ต่อไปทริปหน้าเบลล่าไม่ไปทำไงล่ะ